ที่มันเกิดขึ้นช่วงคืนข้ามปี โอ้ โห คือด้วย ความที่ คืนข้ามปีทุกคนก็จะเมาข้ามปีอะค่ะนึกออก ไหม บางคนก็ลากถึงเช้า บางคนก็ลากจนแบบสติสตังค์ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ว่าตื่นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ถูกต้อง ครับ อืม อืม
ปฐุมธานีค่ะมีคุณป้าวัยห้าสิบแปดปีคนนึงตกใจมากค่ะเพราะว่ากลางดึกผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ปีนหน้าต่างเข้ามาที่ชั้นสองของบ้านนอนแผ่หราเลย
คุณป้าแกก็ตกใจสิว่าใครจะเข้ามาทำอะไร
คุณป้ารีบวิ่งออกมาจากบ้านล็อกประตูบ้านเลยนะ

ไปฟังคุณป้าเล่าให้ตำรวจฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
นี่คือนางประทินบุญปลูกวัยห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แหละค่ะอยู่ในซอยคลองหลวง๑๓

ป้าแกก็ไขกุญแจเปิดบ้านให้ตำรวจสพคลองหลวงเข้าไปตรวจสอบที่ชั้นสอง
หลังจากที่ป้าขังคนร้ายเอาไว้ในห้อง

ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนยาวนอนหลับปุ๋ยเลย
ตำรวจปลุกขึ้นมาคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะเมาแฟตมาก

ถามอยู่นานจนกว่าจะรู้ว่าชื่อนาย
อนุภาพพานทองอายุยี่สิบแปดปี
ตำรวจก็ถามว่ามาทำอะไรบนนี้

เขาก็บอกว่าเขาไปดื่มเหล้า
ไปกินเหล้าฉลองปีใหม่กับเพื่อน
คืนข้ามปีสามสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจอดอยู่ที่หน้าตึก

จำได้โมเมนต์สุดท้ายคือถอดกางเกงยีนออกไว้ตรงเนี้ย

เอาไหม ฮะ เหลือขี้อะพี่ ไม่เหลือเหรอ เออดักมันของเขา อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงของเขาดิ ของเขาของเขาของ

เฉยนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

ดึงอย่าดึงอย่าดึงปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย เออเฉยไว้เฉยอย่าดึงอย่าดึงอย่านี่นี่
รอไม่รอเลย เดี๋ยวก็เจ็บ เอ็งนั่งลงเอ็งนั่ง

น่าใช่ ไปเข้าดาวฟิวเจอร์มันมันมันไอ้บอย น่าใช่
บอยมันเริ่มตั้งสติได้แล้ว เข้าบ้านเพื่อนผิดอะ ฮะ ไม่เข้าบ้าน

ขออนุญาตถามใหม่เมาหรือเปล่า ไม่

เมื่อกี้เขาถามว่าเข้าว่าผิดหรือเปล่า

อันนี้อารมณ์เขินเขาถามก็ทำเป็นแบบหยิบนั่นหยิบนี่
จนตำรวจต้องบอกตำรวจต้องบอกว่า

ตอนเกิดเหตุก็อยู่ชั้นล่างของบ้าน
อยู่ได้ยินเสียงหล่นที่ชั้นสอง
ก็เดินไปดูนึกว่าแมวขึ้นไป
โอ้โหแมวอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนี้
ยังใส่กางเกงขาสั้นแขนยาวนอนหราอยู่ด้วย
ประทินก็เลยคิดว่าสงสัยเข้ามาทางหน้าต่างหน้าบ้านที่เปิดทิ้งไว้แน่เลย
ป้าแกเลยรีบวิ่งลงมาล็อกประตูบ้านแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้ชายผู้หญิงเขามายังไงป้า ตอนนั้น อืม เขา ปีนหน้าต่างขึ้นไปจ้ะ ปีนหน้าต่างขึ้นไปฉันก็นึกว่าแมวจริงๆเดี๋ยวตุ๊บลงมายังก็ขึ้นไปไล่แมว เออเห็นนั่งอยู่ยังเอ้าใครอะว่างี้เขาก็ไม่ตอบแล้วก็วิ่งลงเลยทีนี้ ปิดล็อกกุญแจเลย ผู้ชายจ้ะ จ้ะ จ้ะไม่ใส่กางเกง อืม อ๋อ เป็นผู้ชายผู้หญิง ผู้ชาย เห็นว่าไม่ใส่กางเกงด้วย กางเกงมันถอดอยู่นู่น รถ อ๋อไม่ไม่ได้เกงด้วย เขาเขาขับรถอะไรมาวะ มอไซค์
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำตัวนายอนุภาพคนนี้ไปทำประวัติที่สพคลองหลวง

แล้วก็ใส่รองเท้าที่ถอดทิ้งไว้ล่างบ้านเขาด้วยค่ะ
เอาไปทำประวัติที่สพคลองหลวง
ซึ่งคุณป้าประทินเจ้าของบ้านเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
เพราะว่าของก็ไม่ได้หายแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่ามาลักทรัพย์หรือมาทำร้ายหรืออะไร
อารมณ์คนเมาอะนึกออกไหมจังหวะนั้นคิดอย่างเดียวว่าแบบจะนอน
อะก็ทำคือหลับหูหลับตาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนอน ไปเลยนะฮะ
คุณผู้ชมเคยเป็นแบบนี้ไหมเนี่ยอยากรู้

แต่ว่าถึงขั้นเข้าผิดบ้านแล้วไปนอนบ้านคนอื่นเขาเนี่ย